คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างครับ
ฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังตำรวจคลองหลวงเนี่ย
จับลอคลองสามซึ่งลอคลองสามเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่นะครับ
ก็ได้ของกลางยาบ้าเกือบ หนึ่งพัน เมตร แล้วก็ไอซ์อีก
ดจุดสาม กรัม เนี่ย ของอะไร ของครับของอะไรยามา ยาเนี่ยถุงเท่าไหร่ขายไปถุงเท่าไหร่ ถุงเท่าไหร่ เจ็ดพัน ถุงเจ็ดพันครับ

เป็นช่วงของการจับกลุ่มแล้วก็สอบสวนไปในตัวเลยนะครับ
โดยนายวสันดิตเกษรอายุ สามสิบ ปี หรือว่าชื่อว่าฉายาลอคลองสามนะ
ถูกว่าที่ร้อยตรีพิชยะเพียราบประหลัดอำเภอคลองหลวง
หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงส่วนที่กำลังกับตำรวจรวบตัว
พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบ เมตร
บรรจุอยู่ในถุงจำนวนห้าถุงนะครับ
ยาไอซ์น้ำหนักอีก แปดจุดสาม กรัม
โดยจับได้ขณะซุกซ่อนตัวที่บ้านญาติตำบลคลอง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

มีการขยายผลจากคำรับสาภาพของผู้ต้องหารายหนึ่งนะ

ซึ่งซัดทอดว่าได้รับยาบ้ามาจากนายวสันนี่แหละ
เจ้าหน้าที่จึงได้ล่อซื้อก่อนรวบตัวได้พร้อมของกลางดังกล่าวครับ
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่ายาบ้าเป็นของตัวเองจริง
ที่ซื้อมาจากพ่อค้ายาเสพติดคนอื่นอีกที
นำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าในพื้นที่เพื่อนำกำไรไปใช้จ่ายต่อนะฮะ
ว่าที่ร้อยตีพิชยะบอกว่าเจ้าหน้าที่จะได้สืบสวนขยายผล
ถึงที่มาของยาเสพติดว่าผู้ใดมีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่นายลอคลองสามเขาอ้างว่าเขาซื้อต่อมา
เจ้าหน้าที่ขยายผลนะไปถึงต้นต่อให้ได้นะครับ
แล้วก็จะจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนผู้ต้องหาบรายนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องหาบรายสำคัญ
เพราะว่ามีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติดให้กับลูกค้าในชุมชน
โดยเจ้าหน้าที่ได้เฝ้าติดตามจับตัวมานานหลายครั้งแล้วนะ
แต่ผู้ต้องหาไหวตัวทันตลอด
ก่อนที่จะไม่รอดพ้นเงื้อมือของเจ้าหน้าที่
ถูกจับกลุ่มตัวได้ในครั้งนี้นะครับ